มันเป็นเรื่องที่ดราม่ามาก
บางคนใช้คำว่าลูกของคุณอาจจะไม่ได้น่ารักสำหรับคนอื่นเสมอไป
คือหมามันหลุดออกมาแล้วเด็กบอกว่าจะเข้าไปเก็บลูกบอล

เออคือเหตุการณ์นี้มันดราม่าตรงที่ว่านี่ หมาของบ้านนี้ ถูกปล่อยหลุดออกไป อืม
ทีนี้เด็กเนี่ยโอ้โหร้องห่มร้องไห้บอกแบบนี้
บอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะเปิดประตูปล่อยนะ ตอนแรกเจ้าของก็เชื่อใช่
แต่ตอนหลังมันพีคยังไงรู้ไหมคุณพอไปดูกล้องวงจรปิดฮะ
นี่คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานอย่างดีนะครับ
ถ้าข่าวนี้จะต้องเล่านะต้องเล่าย้อนรอยนิดหนึ่งนะฮะว่า
หมาของบ้านนี้สองตัวนะ
สามตัวแต่สองตัวเนี่ยไปถูกรถชนตาย
คือน้องหมาทั้งสามตัวเนี่ยอย่างที่คุณบุ๊คบอกนะคะ
แล้วสองตัวเนี่ยคือตายเพราะถูกรถชน ใช่ฮะเรามีภาพไหมตอนที่หมาตายเนี่ยนะนี่นี่คุณถูกรถชนอะ อืมเนี่ยอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมคะ
มันก็เป็นเรื่องเศร้าก่อนนะนะในทีแรกแต่ตอนหลังมันกลายมาเป็นดราม่า
เพราะว่าจริงเจ้าของโพสต์บอกว่าหมามันหลุดออกมา
แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังทั้งหมดเลยว่าทำไมหมาถึงหลุดออกมาได้นะครับ
เจ้าของบอกแบบนี้บอกว่ามีเด็กในหมู่บ้านเนี่ยแหละฮะ
คือทำลูกบอลกระเด็นตกเข้ามาในบ้านของเธอและเด็กก็เหมือนพยายามจะมาเก็บลูกบอลในบ้านของเธอ
ทั้งปีนรั้วเข้ามาแล้วก็ประตูเนี่ยมันเลื่อนเปิด เด็กก็นั่งร้องไห้บอกว่าขอโทษครับ
ขอโทษที่ทำให้ประตูเปิดจนทำให้หมาหลุดออกไป และท้ายที่สุดหมาก็ถูกรถชน
ด้วยความสงสารเจ้าของหมาทั้งสองตัวที่ถูกรถชนก็เลยให้อภัย อืม
ให้อภัยเพราะเด็กเนี่ยคงสนตามภาษาเด็กแล้วก็บอกว่าจะมาเก็บฟุตบอลที่มันกระเด็นเข้ามาในบ้านของเธอนะครับ
แต่หลังจากนั้นเธอไปเปิดกล้องวงจรปิดพบภาพเหตุการณ์แบบเมื่อสักครู่นี้
ไม่ได้เป็นไปตามที่เด็กบอกเล่าแต่สิ่งที่เห็นคือเด็กเนี่ยซุกสน
แล้วอยู่มาเปิดประตูของบ้านเธอเพื่อจะปล่อยหมาออกมาเห็นไหม
แล้วก็ล่อแร่ล่อแร่วิ่งล่อหมา ใช่แล้วจริงๆเนี่ยตัวเจ้าของโพสต์เนี่ยคุณมณีวันแสนดีนะคะ
โพสต์เรื่องราวนี้ไว้บนเฟซบุ๊กเธอบอกเอาไว้ในรายละเอียดนะ
บอกว่าคือเด็กพอมาดูกล้องวงจรปิดมันกลายเป็นว่าเด็กมาแกล้งหมา
แห่หมาเอาไม้แบตมาตีด้วยปลากุญแจเข้าไปในบ้าน
รั้วบ้านวิ่งหนีแล้วเพื่อจะล่อให้หมาวิ่งตามออกมา
สนุกสนานเสียงดังกันใหญ่เธอโพสต์เอาไว้แบบนี้
เธอก็เลยบอกว่าเสียความรู้สึกมากจากสิ่งที่ตอนแรกสงสารเด็ก
เพราะไปเรียกทางผู้ปกครองแล้วก็เด็กมาพูดคุยสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่กลายเป็นว่าเด็กร้องไห้แล้วแสดงความสำนึกผิดออกมา
เธอก็เลยคิดว่าเธอก็เลยตัดสินใจจะยกโทษให้
แต่พอไปเห็นกล้องปุ๊บเธอบอกเธอรับไม่ได้ เธอบอกมันไม่ได้
เป็นอย่างที่หนูพูดนะ
หนูมาแกล้งเปิดประตู

เพราะว่ามีคนเขาก็ให้เบาะแสกันมานะ

มารู้ความจริงแล้วคือเรารับไม่ได้ค่ะ
จากที่เราจะไม่เอาผิดเรื่องน้องหมา

พูดตรงเลยคือเรารับพฤติกรรมเด็กไม่ได้
เพราะเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้า

ครอบครัวที่มีมีเด็กเล็กนะคะ
ให้เขาอบรมดูแลลูกหลานให้มากกว่านี้ค่ะ

เดี๋ยวมันจะก่อเหตุเป็นนิสัยเธอบอกแบบนี้
เธอก็บอกว่าไม่อยากให้เด็กโกหกจนเคยตัวนะคะ

ไม่งั้นก็จะทำแล้วทำอีกอยู่แบบนี้

เรื่องของค่าเสียหายรถเองเนี่ย
ที่มาชนหมาเธอก็ต้องรับผิดชอบ
ค่าซ่อมรถให้กับเจ้าของรถคันนั้นด้วย

คือต้องการให้ผู้ปกครองของเด็กทั้งสองคน

หมาของเธอที่ต้องตายไปถึงสองตัว

กับเจ้าของรถที่ชนหมาของเธอด้วยนะคะ

เท่ากับว่าต้องเหลืออยู่ตัวเดียวเพียงลำพัง

เอลซ่านะเอลซ่าก็ได้แต่มองนะ
มองสองตัวที่ตายไปนะ